มีใครเกินน้องเทนนิสแล้วนะครับ
เหรียญแรกนะฮะจากเทคอนโดของเธอเองนะครับ
แล้วก็แน่นอนตั้งแต่เมื่อเช้าที่ผ่านมา
เธอเดินทางมาถึงประเทศไทยแล้ว
บรรยากาศจะเป็นอย่างไรให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศ
ของการเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยของน้องเทนนิสกันก่อนนะครับ
นี่ฮะทางจังหวัดภูเก็ตพื้นที่ภูเก็ตแซนด์บ็อก
เตรียมรถแห่นี่รถแห่นะไม่ได้รถติดแอร์นะ
เป็นรถที่เปิดโล่งแบบนี้เพื่อให้น้องเทนนิสเวลานั่งแล้ว
จะได้โบกมือบ๊ายบายทักทายคนไทย
และคนที่มาคอยต้อนรับขณะที่น้องเทนนิสเดินทางจากสนามบินภูเก็ต
ไปที่โรงแรมโนเทลที่พักนั่นเองนะครับ
แล้วก็เวลาเก้านาฬิกาสามสิบห้านาที
ที่ท่าอากาศยานานาชาติภูเก็ต ฝั่งผู้โดยสารระหว่างประเทศ
แน่นอนนะครับมีเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงาน
แล้วก็มีประชาชนนำป้ายมาชูต้อนรับน้องเทนนิส
พาณิพักษ์วงพัฒนกิจฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกเกม สองพันยี่
จากเทควันโดรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงของไทย

มองไปตรงทางที่เป็นทางออกของคนที่เดินทางเข้าจังหวัด

เมื่อไหร่น้องเทนนิสจะมาเมื่อไหร่น้องเทนนิสจะมา
ปรากฏว่าเมื่อน้องเทนนิสก้าวออกมา
แล้วทำให้ประชาชนคนไทยเห็น
นี่ฮะจังหวะนี้นะครับ

คือมีหน่วยงานเขาก็ไลฟ์ไปด้วยนะ
หน่วยงานของจังหวัดนะฮะประชาสัมพันธ์จังหวัดก็ไลฟ์ไปด้วยนะฮะ
แล้วก็น้องเทนนิสเดินทางออกมาเนี่ยโอ้โหหลายคนปรบมือต้อนรับ
แต่ที่นี่เขาจัดพื้นที่ให้เป็นพื้นที่แบบป้องกันโควิดสิบเก้าด้วยนะคุณนะ
ดังนั้นจะไม่ได้มีคนไปเยอะนะฮะ
ก็จะเห็นนี่แหละครับว่าน้องเทนนิสเนี่ยมาพร้อมกับใครบ้าง
มาพร้อมกับโค้ชเชยองซ็อกหัวหน้าผู้ฝึกสอน

น้องจูเนียรามนรงนักเทคอนโด ห้าสิบแปด กิโลกรัมชาย

เลขาธิการสมาคมกีฬาเทคอนโดแห่งประเทศไทย

ก็มาฮะมาไฟล์ทเดียวกันนี่แหละครับ

ประชาชนมารอให้กำลังใจปั๊บเลยนะฮะ

ก็มีนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการ

นายธนทิศรักตบุตรเลขาธิการสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย

ดรกล้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
แล้วก็บิ๊กเอผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกร
นายกสมาคมกีฬาเทคอนโดแห่งประเทศไทย
แล้วก็นายสิริชัยวงพัฒนกิจคนนี้คนสำคัญที่สุดของน้องเทนนิส
คุณพ่อนี่อยู่ข้างเลยนี่คุณพ่อชูกำปั้นเฮ่
แล้วเราจะได้เห็นช็อตช็อตหนึ่งภาพภาพหนึ่งที่เป็นภาพแห่งความประทับใจมากๆ
จากภาพนี้ที่คุณพ่อคล้องเหรียญทองให้กับน้องเทนนิส
ถือว่าเป็นความสิริมงคลนะและนี่ ช็อตนี้แหละคุณ

เทนนิสก้มกราบถึงพื้นเพื่อเป็นการกราบเท้าของคุณพ่อ
คิดถึงคุณพ่อมานานคุณพ่อให้กำลังใจอยู่ที่เมืองไทย
ท้ายที่สุดมาถึงเมืองไทยก็ต้องก้มกราบบุคคลที่สำคัญที่สุดก่อน
นั่นก็คือคุณพ่อสิริชัยวงพัฒนกิจนั่นเองนะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นนะครับน้องเทนนิสก็มีโอกาสในการที่จะให้สัมภาษณ์
กับสื่อประชาสัมพันธ์ต่างนะฮะที่มาเฝ้ารอต้อนรับน้องเทนนิสด้วยนะครับ
โดยน้องเทนนิสก็บอกสั้นบอกขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เลย
แล้วก็พูดเป็นภาษาใต้ด้วยนะคือขอบคุณนะฮะ
แล้วบอกว่าเหรียญที่สำคัญเหรียญทองโอลิมปิกเหรียญนี้
เป็นเหรียญที่เธอภูมิใจมากและที่สำคัญเธอเอามาให้คนไทย
นี่คือสิ่งที่เธอได้บอกได้กล่าวกันนะครับ
ไม่นานฮะหลังจากที่มีการแถลงน้องเทนนิสเนี่ยขึ้นโพเดียมแถลงเสร็จ
ก็เป็นคิวของโค้ชเชโค้ชเชก็บอกว่าดีใจนะฮะเราทำสำเร็จแล้ว
และเรื่องที่สำคัญที่โค้ชเชย์ต้องการก็คือเรื่องของสัญชาติ
ทุกคนก็บอกเป็นกำลังใจให้โค้ชเชย์ด้วยนะครับ
หลังจากนั้นทั้งตัวโค้ชเชเองตัวน้องเทนนิสเองตัวน้องจูเนียร์
แล้วก็คนที่เดินทางมาก็ขึ้นรถเป็นรถแห่ของจังหวัดภูเก็ต
ที่เป็นลักษณะเปิดโล่งที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ
แต่ทีนี้หลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมเนี่ย
เทนนิสมาพร้อมกับทีมมาเดินทางมาจากต่างประเทศ
ทำไมไม่ให้น้องกักตัวซะก่อนเลยหรือว่ารีบเข้าที่พักก่อนเลย
ทำไมต้องมาเจอผู้เจอคนมาให้สัมภาษณ์อะไรแบบนี้นะครับ
ก็ในส่วนของจังหวัดเขาก็บอกว่า
ซึ่งเป็นโครงการที่ทางรัฐบาลผลักดัน

เข้าประเทศไทยได้โดยไม่ต้องกักตัว สิบสี่ วัน

แล้วก็น้องเทนนิสได้รับการตรวจ

แล้วก็ทุกคนในทีมก็ผลตรวจเป็นลบเช่นเดียวกัน

เทนนิสอยากกินอะไรอาหารทะเลใช่ไหม

อยากกินเค้กอยากกินคุกกี้อยากกินขนมหวานอะไร

แล้วก็เดี๋ยวจะวันที่แปดสิงหานี้เป็นวันเกิดของน้องด้วย
ครบยี่สิบสี่ปีก็ถือว่าของขวัญวันเกิดนี้

มีรอยยิ้มท่ามกลางสถานการณ์แบบนี้ค่ะ

เรื่องของน้องเทนนิสแล้วก็นักกีฬาทุกคนด้วย

เพราะว่าทีมชาติไทยของเราในทุกประเภทกีฬาเลย
ก็ไปแข่งขันโอลิมปิกอยู่นะฮะที่โตเกียวที่ญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ

เดี๋ยวคุณเจวรปัตรจะมาพูดถึงเรื่องของข่าวกีฬา
ให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ ใช่ค่ะ